กช็อตมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
อย่าเรียกว่าดิบอย่าเรียกว่าสด
ให้เรียกว่าเป็นมีชีวิตจะดีกว่า

แล้วตอนนี้คือหลายคนก็พยายามจะไขว่คว้าหามากิน
แต่ก็ต้องบอกว่ามันไปเกิดกระแสดราม่าซะแล้ว
ทีนี้กระแสดราม่านี้ค่ะมันกลายเป็นเรื่องของว่า
ตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นการทารุณกรรมสัตว์หรือเปล่า
คุณผู้ชมลองดูหน่อยก็แล้วกัน
เราจะจับตัวมันเป็นๆแบบนี้เอาด้านไหนใส่
นะฮะจับใส่เข้าไปนะครับ

มันก็จะแบบนี้นะครับ เราก็จะเอาใส่ไปในแก้วนะครับ
แล้วเขาก็จะดูดน้ำพริกพริกพริกเกลือบ้านเราเรียกพริกเกลือ
คนในเมืองเรียกน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ

แล้วเราก็จะกินเข้าไป กัดเข้าไปเลย จับแก้วด้วย
นะนี่คือจิ้มซีฟู้ดแล้วก็กิน
กินเข้าไป อืม
อืม อืม เหนียวอะ

ปากของเรา เปิ๊บป้ามากเลย ยิงฟันดิ อ้าว
อย่างที่เห็นเลยคือหมึกมันสูบน้ำจิ้มซีฟู้ดขึ้นมา

เพราะว่าน้ำจิ้มเนี่ยมันก็จะไปแตกกระจายในปากคุณ แต่มันเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะสิ ถึงประเด็นในเรื่องของวิธีการกิน
ว่ามันเป็นการทารุณกรรมสัตว์หรือเปล่า
เพราะว่ามันไม่ได้ทำให้หมึกตายทันทีไง

หมึกมันจะตายอะบางคนเขาสงสารมันนะคะ
ก็คือให้มันสำลักน้ำจิ้มแล้วบางทีมันยังไม่ตาย
เอามากัดด้วยบางคนเขาบอกว่าเฮ้ยนี่อาหารการกินปกติ
ทีนี้ค่ะนักข่าวของเราไปที่จันทบุรีไปถึงร้านนี้

ก็ไปคุยกับเจ้าของร้านเขาบอกว่าอุ๊ยเนี่ย
ที่ร้านนี้หมึกว่ายน้ำซาชิมินะคะ
เขาบอกว่านี่เตรียมปลาหมึกเอาไว้จำหน่ายไว้ขาย
วันละร้อยตัวเลยนะแล้วจะเอาน้ำเค็ม
เอามาไว้ในตู้ปลาด้วยมีออกซิจงออกซิเจน

ลูกค้าหน่อย ลูกค้าที่มาอุดหนุนยังไงคะฟังเสียงลูกค้าค่ะ

ไปครับกินกันทั่วไปครับผม แล้วเราจะมากินอีกไหมแบบ
โอ้มาเรื่อยๆเลย ปกตินะคะ เพราะมันเป็นของทานได้อะค่ะ อืมไม่น่าสงสาร น่ากิน
น่ากินมากกว่าค่ะ ค่ะ น่ากินมากกว่าเนอะ
แล้วเรามีความคิดเห็นยังไงที่มีประเด็นดราม่าเรื่องสงสารหมึกอะไรอย่างนี้ครับ?
เป็นความคิดเห็นส่วนตัวมากกว่า
เรื่องดราม่าไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ค่ะ
คุณผู้ชมเนี่ยก็อย่างที่คนทานเขาบอกแล้วค่ะ
ว่ามันก็เป็นเรื่องของความคิดเห็นส่วนตัวในประเด็นดราม่าต่าง
แต่ทีนี้เราก็เอาฝากฝั่งเกี่ยวกับทางการแพทย์

ทางด้านของนายแพทย์สุวรรณชัยค่ะวัฒนายิ่งเจริญชัย
อธิบดีกรมอนามัยท่านออกมาชี้แจงนะคะว่า
การบริโภคหมึกช็อตแบบสดแบบนี้
มันเป็นพฤติกรรมการบริโภคที่เสี่ยงจะได้รับเชื้ออฮิวาเทียม

ที่พบได้ตามโครนตมในทะเลหรือตามชายฝั่ง
ถ้าเกิดว่ามันกินสัตว์ทะเลที่ปนเปื้อนเชื้อเข้าไป
ก็อาจจะทำให้เกิดอาการปวดท้องท้องเสียอาหารเป็นพิษ

อาจส่งผลให้เกิดอาการกระเพาะอาหารและลำไส้อักเสบได้ด้วยค่ะ
ทีนี้เชื้อแบคทีเรียเนี่ยโอ้โหมาเจอแบบนี้
อย่างที่บอกว่าทางหมอเองเขาก็แนะนำว่า
หลีกเลี่ยงการบริโภคอาหารสุกๆดิบๆจะดีกว่าค่ะ
อันนี้ก็นานาจิตตังค์แล้วแต่ทัศนะ